กรณีนี้ยังคงเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของยาเสพติดนะคะ
เป็นการก่อนหน้านี้มีการไปดูเรื่องของเงินของแพทย์นับประพา
เขาติดใจอยู่ที่เงินหนึ่งก้อนประมาณ

แพทย์นับประพาบอกว่าเงินจำนวนนี้ได้มาจากการรับงานหนึ่งชิ้น
แต่ว่าหลังจากนั้นสัปดาห์ที่แล้วเข้าให้ปากคำเพิ่มเติม

เพราะว่าตอนเข้าให้ปากคำนะมีทางผู้จัดงาน
ที่เป็นผู้ว่าจ้างเขาถูกเรียกสอบปากคำด้วย
ก็เลยต้องมีการพิสูจน์กันซิว่าเงินนั้นรับงานจริงหรือเปล่า
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะแพทย์บอกว่า
เงินจำนวนนี้ได้มาจากการโอนให้ของสา
มีก็คือคุณเบ้นเรซิ่งด้วยความเสน่หา
ไว้นะคะซึ่งคุณแพทย์นับประพาก็ยินยอม
ส่วนสำนวนคดีนะคะทั้งของแพทย์นะคะ
รวมทั้งของเบนท์เรสซิ่งคาดว่าจะสรุปได้

มีการเรียกประชุมนะคะหลังจากที่ทางการลาวสามารถจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดอีกหนึ่งคนสำคัญ
ที่มีชื่อว่าศรีศุกร์ดาวเฮืองได้ในเช้าเมื่อวานที่ผ่านมา
ความคืบหน้ากรณีที่ทางการลาว
จับกลุ่มตัวนายศรีศุกร์ดาวเฮืองหรือว่าเฮียเตื้อง
ไฮโซลาวผู้ต้องสงสัยในคดียาเสพติด
เครือข่ายไซสนะแก้วพิมพาผู้ต้องหาคดียาเสพติด

ซึ่งแหล่งข่าวกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เปิดเผยนะคะว่าตำรวจได้บุกจับตัวนายศรีศุกร์
ช่วงบ่ายของวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
ขณะที่นายศรีศุกร์เดินทางไปร่วมธุรกิจที่เมืองหลวงพระบางนะคะ
ด้วยการเข้าปิดล้อมอาคารร้านค้าของนายศรีศุกร์
ในพื้นที่นครหลวงเวียงจันทร์และเมืองหลวงพระบาง
จนสามารถจับกลุ่มตัวด้วยได้นะคะ
ซึ่งทางการลาวไม่เปิดเผยรายละเอียดข้อมูลต่างเข้ามาก่อนหน้านี้

มีการไปเสิร์ชหาภาพต่างซึ่งอยู่ในลาว
จะปรากฏชื่อและภาพของเฮียเตื้อง
อยู่ด้วยใกล้กันตลอดเวลา
ว่าเขาเป็นคนหนึ่งในวงการเซเลปไฮโซลาว
เป็นเจ้าของเขาเรียกว่าคอกม้า
แล้วก็มีธุรกิจต่างมากมายนะครับ
พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพ
ติดเปิดเผยว่าวันนี้เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
จะมีการเรียกประชุมพนักงานสอบสวนและชุดสืบสวน
ติดตามคดีเครือข่ายนายไซสนะและนายไซนุเดงมะ

เพื่อที่จะวางแนวทางการสอบสวน
และประมวลข้อมูลที่มีอยู่ตลอดถึงการสืบสวน
ก่อนที่จะเดินทางไปที่ลาวเพื่อสอบปากคำนายศรีศุกร์
โดยอยู่ระหว่างประสานกับทางการลาวนะคะ
คาดว่าจะได้คำตอบภายในสัปดาห์นี้ว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไปค่ะ
ส่วนการดำเนินคดีกับนายอัครกิจวรโรจเจริญเดชหรือว่าเบนซ์เรซิ่ง
ผู้ต้องหาคดีสมคบกันฟอกเงินจากการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
พลตำรวจตรีชาตรีภัยสารสินรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
นางสาวนปภาตันตระกูลหรือว่าแพทย์พันรยาของนายเบนส์
ยินยอมให้ตำรวจอายัดเงินจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนบาทในบัญชีไว้ตรวจพิสูจน์แล้ว
ทำให้เจ้าหน้าที่ตอนนี้หมดข้อสงสัยในการทำธุรกรรมทางการเงินของแพทนะคะ
ส่วนอีกสามบัญชีซึ่งมีจำนวนเงินไม่มาก
ทนายความประสานว่าจะนำมาให้ตำรวจสัปดาห์หน้า
นอกจากนี้ตำรวจเตรียมเรียกเบนซ์เรซซิ่งมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกหนึ่งครั้ง
เพื่อให้ยืนยันการโอนเงินให้นางสาวนับประพาและบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ว่าได้มาอย่างไรมีความเกี่ยวข้องกับผู้กระทำผิดหรือไม่
และคาดว่าจะสรุปสำนวนส่งอัยการได้กลางเดือนเมษายนนี้ค่ะ ครับ